อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณครูคณิตศาสตร์
เอาเด็กเอาลูกศิษย์เนี่ยสิบสี่ปีจะทำภรรยา

จะผูกข้อไม้ข้อมือแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ห้าแสน

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะคุณผู้ชม
ช็อกวงการเรือจ้างคุณครูผู้ชายคนนี้
คือเป็นเรื่องที่ดังมาจากเฟซบุ๊คที่นี่แปดริ้ว
เขาเอาหลักฐานค่ะเป็นข้อความการสนทนาของคุณครู
ที่สอนคณิตศาสตร์อายุสามสิบแปดปีกับลูกศิษย์
ลูกศิษย์เรียนอยู่ชั้นมสามอายุสิบสี่ปี
อยู่ที่โรงเรียนในอำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเทรา โอ้
เห็นไหม นี่บทสนทนาเหรอ จะเลิกกับ โอ้เขาตัวเองอืมคุยกันอย่างนี้นะ เออ เป็น บทสนทนา
เด็กสิบสี่คุยกับครูใช่ไหม เขากับตัวเองจะเลิกกับเขาใช่ไหม ใช่
ก็เป็นข้อความเชิงชู้สาวอะค่ะ ทีนี้พอทีมข่าวเห็นโพสต์นี้ ครับ
ก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องอำเล่นไง
มันเป็นเรื่องจริง เนี่ยดูสิคุยกันอย่างนี้เลยแม่เขาบอกว่าถ้าตัวเองกล้าเลิกกับเมียแม่จะยอม
แต่นี่ตัวเองมีเมียกับลูกอยู่แล้วเลยไม่ยอมเพราะเขาไปเป็นเมียน้อย
ขึ้นอยู่กับตัวเองว่าจะเลือกใครตัวเองเนี่ยคือครู ส่วนเขาเนี่ยคือตัวเด็กอายุ สิบสี่
ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปสอบถามนะคุณเชื่อไหมว่าครูครูทั้งโรงเรียน
คือเขาก็รู้อยู่ว่าครูสอนคณิตศาสตร์คนนี้มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
แล้วไปมีความสัมพันธ์กับเด็กมสามสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กันมานานแล้วอะค่ะ
เรื่องที่มันแดงขึ้นเนี่ยเพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาขับรถกระบะไปรับลูกศิษย
ลูกศิษย์ผู้หญิงเนี่ยไปกินหมูย่างเกาหลี เขาบอกว่าแดงจากหมูย่างเกาหลี
เพราะว่าแม่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกออกไปกินหมูย่างเกาหลีบ่อยจัง
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคนขับกระบะมารับสักที

ใช่ก็คุณครูจัดการทีนี้แม่ก็เลยเค้นลูกสาว
จนรู้ว่าลูกไปกับคุณครู
แล้วลูกเนี่ยถูกคุณครูพาเข้าโรงแรมม่านรูดด้วยค่ะ

ผอก็เลยให้คุณครูไปไกล่เกลี่ยกับแม่เด็ก
ทีนี้ตกลงกันทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวให้สินสอดเนี่ยห้าแสนนะ
แต่เอามาให้ก่อน สองแสนห้าหมื่น บาท
เดี๋ยวจะซื้อรถเก๋งให้อีกคันนึงมีทองอีกสี่บาท
แม่เด็กก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานได้
แต่ครูต้องไปหย่ากับเมียก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดงานแต่งงาน ทีนี้คุณ ก็ใช่ไง เออเขามีลูกแล้วด้วย เพราะว่า เมื่อไม่นานมาเนี้ยคุณครูวัย แล้วลูกเมียทำไง เขาไม่ได้มีแค่เมียนะคุณ เออ

เรื่องนี้ก็ทำให้คุณครูคนอื่นในโรงเรียน

คุณครูผู้ชายพานักเรียนหญิงเข้าโรงแรม
มันไม่ควรเป็นเรื่องที่จะยอมกันได้เลย

คือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเซาเขตสอง

แล้วทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็เลยมีคำสั่ง
ย้ายคุณครูคนนี้ให้ไปช่วยราชการ
พร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ส่วนคดีอาญาเนี่ยนะคะตำรวจก็กำลังตามตัวแม่
ของเด็กนักเรียนหญิงมาให้ปากคำเพราะว่าตอนนี้
ทั้งแม่แล้วก็ตัวเด็กนักเรียนหญิงเนี่ย
ไม่รู้อยู่ไหน แต่รู้ว่าหายตัวไปพร้อมๆกับคุณครูผู้ชาย อืม
ล่าสุดก่อนหายไปคือยังนั่งดื่มเบียร์ยังนั่งดื่มกันอยู่เลย
เรียกเป็นลูกเขยแล้วอะ เออแล้วก็หายไปด้วยกัน
ทีนี้เขาบอกมีประเด็นเหมือนกันว่าครูคนนี้นะก่อนหน้านี้ที่ออกมาจากที่สอนที่เก่าอะ ก็โดนประเด็นประมาณนี้แหละ เรื่องมีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนอะไรยังไงแบบนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันให้ลึกหน่อยนะคะ ค่ะ อืม